คุณผู้ชมคะอดีตเลขาธิการอาเซียนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางไทยรัฐทีวีด้วย
ไม่ใช่ไทยเท่านั้นนะคะที่จะต้องมีการปรับตัวแต่ทั้งหมดค่ะ
ต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะรับกับนายโดนัลด์ทรัมป์
รับกับนโยบายที่จะออกมาจากโดนัลด์ทรัมป
เพราะว่าจริงแล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังคงให้ความสำคัญกับอเมริกา
แล้วก็ยึดผลประโยชน์ของอเมริกาเป็นหลักค่ะ
ไว้วางใจจากคนอเมริกันให้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่
ว่าไม่เพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะที่ต้องปรับตัว
แต่ทุกประเทศทั่วโลกก็ต้องปรับตัว
เพื่อรับกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ที่แน่คือต้องตั้งท่ายอมรับแล้วว่า
เงื่อนไขผลประโยชน์ของอเมริกาจะมาสูงสุด
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยรอมชอม
แล้วก็ไม่คำนึงถึงข้อตกลงหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติอะไรต่าง
ที่เคยเคยมีมาพันธกรณีอะไรต่างๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จัก
เหมือนกับอังกฤษที่ทำอยู่ในขณะนี้คือ
พยายามที่จะเจรจาหลายเรื่องในระดับทวิภาคี
ต่อไปนี้อเมริกาก็คงจะต้องออกไป เริ่มต้น
แต่ละคนและแต่ละประเทศแล้วแต่ละผู้นำ
เพื่อที่จะเจรจาต่อรองเอาผลประโยชน์ของอเมริกา
มากกว่าที่จะอยู่ในกรอบของที่เขาเรียกว่าพหุภาคี
หรือกรอบ หลายประเทศรวมกัน
มันจะเป็นเรื่องของอเมริกากับแต่ละประเทศ
ผมคิดว่าเขาให้ความสำคัญน้อยกับองค์กรต่างในภูมิภาค
ที่เป็นกรอบของพระหุภาคีอย่างที่พูดในตอนต้น
ผมคิดว่าเขาจะสนใจเรื่องตัวต่อตัว
จะสนใจกับอินโดนีเซียตัวต่อตัว

จะสนใจกับ ประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยตัวต่อตัว
เขาจะไปตกลงกันยังไงเงื่อนไขเป็นยังไง
ก็คงจะรอไว้เป็นเรื่องของการเจรจาของเขา
คงจะให้ความสำคัญกับข้อผูกพันกับองค์กรต่าง
ครับ นโยบายที่คุณโอบามากับคุณคลินตันเขาทำกันคือ
โน้มเอียงมาทางเอเชียมากขึ้นเนี่ย
ผมเชื่อว่าทรัมป์ก็โน้มเอียงมาทางเอเชียมากขึ้น
เพราะว่าเอเชียคือจุดศูนย์กลาง ของกิจกรรมกิจการต่างของโลกในขณะนี้
แต่ว่าจะโน้มเอียงมาในลักษณะที่จะเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขมากกว่า
ที่จะมาทำงานร่วมกับ องค์กรร่วมกับ สถาปัตยกรรมทางการทูต
Architecture of Diplomacy ที่เราได้ร่วมกันสร้างใน ภูมิภาค อันนั้นคือเรื่องที่จำเป็นจะต้องปรับตัวกันครับครับ
เรื่องนี้อดีตเลขาธิการอาเซียนมองว่า
ทั้งนายทรัมป์และฮิลลารีคลินตันก็มีแนวคิดแล้วก็ประกาศในลักษณะเดียวกัน
คือจะยึดผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก
อีกสิบเอ็ดประเทศหรือจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ตรงนี้ที่คุณทรัมป์บอกว่าข้อตกลงต่างเหล่านี้มันทำให้เขาเสียเปรียบ
มันเป็นการมัดมือมัดเท้าเขามันเป็นการสูญเสีย การจ้างงานภายใน
เพราะฉะนั้นมันจะต้องลื้อกันใหม่หมดเขาไม่เอา
ฮิลลารีคลินตันก็ถูกแรงกดดันนี้เหมือนกัน
ฮิลลารีคลินตันก็บอกว่าขึ้นมาก็ต้องต้องพิจารณากันใหม่
เพราะไม่ไม่ใช่สิ่งที่คนอเมริกันต้องการ
กระแสมันชัดเจนว่าอเมริกาจะเป็นเศรษฐกิจ
ส่วนกรณีท่าทีที่แข็งกร้าวของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อชาวมุสลิมในสหรัฐอเมริกา
เรื่องนี้นายสุรินมองว่าไม่ใช่เพียงแต่ชาวมุสลิมที่ต้องปรับตัวเท่านั้น
แต่ว่าจริงแล้วทุกศาสนาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงเหตุผลสำคัญที่ชาวอเมริกา ต้องการความเปลี่ยนแปลง
นั่นก็คือการเป็นผู้กำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ
ผมผมคิดว่าคนคนหลากสีแล้วก็ต่างลัทธิไม่ไม่จำเป็นเฉพาะชาวมุสลิมอะ
มันจะต้องต้องตั้งรับ วิธีคิดใหม่ๆของเขา ค่ะ

คนเม็กซิกันหรือแอฟริกาอเมริกาใต้ที่อยู่ในในอเมริกา

ที่เขาบอกว่าหวังว่าพรรคเดโมแครตเขาจะได้เสียงเนี่ย

มันเป็นมันเป็น มันเป็นการเริ่มยุคใหม่ที่มีความไม่แน่นอนอยู่สูงมาก
แล้วก็ชนกลุ่มน้อยหลากสีต่างลัทธิต่างความเชื่อกับเขาเนี่ย
ผมคิดว่าต้องอยู่ในฐานะที่ต้องเตรียมตัวที่จะปรับตัวตามอยู่ตลอดเวลา
ผมคิดว่าความรู้สึกที่ว่าเขาสูญเสียการกำหนดทิศทางตัวของเขาเอง
ประเทศของเขาเองโดยผ่านรัฐบาลและผู้แทนของเขาเองเนี่ย
มันเกิดขึ้นค่อนข้างจะกว้างขวาง

ชาตินิยมค่อนข้างจะ รุนแรงอยู่พอสมควรเนี่ยก็
หลังจากเกิดขึ้นในอังกฤษหลังจากเกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ย
กระแสชาตินิยมขวาจะจะมีกระแสที่ที่แรงขึ้น
เพราะมีความรู้สึกว่าการที่เขาเข้าไปอยู่ในกรอบใหญ่ของยุโรป
การที่เขาไปส่วนหนึ่งของประชาคมโลกหรือระบบทุนนิยมโลกเนี่ย
เขาสูญเสียอำนาจในการที่จะแก้ไขปัญหาของเขาเอง
ในการที่จะปรับนโยบายของเขาเองในการที่จะตัดสินใจ
เพื่อที่จะ ลดหย่อนผลกระทบที่เพิ่งจะเกิดขึ้นกับเขาเอง
กลายเป็นว่าเขาเปิดตัวกับความกดดันต่างที่มาจากทั่วโลก
เขาไม่สามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ของเขาเองได้
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่เหมือนยุคก่อนโลกาภิวัตน์ที่อืม
ที่ที่สามารถที่จะตัดสินใจได้สามารถที่จะเลือกคนตามนโยบาย
หรือไปแก้ปัญหาได้เดี๋ยวนี้มัน ไม่ได้เพราะปัญหาต่างๆเนี่ย ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่นำเข้าจากข้างนอก มันเป็นปัญหาที่เป็นผลกระทบจากข้างนอก
ซึ่งทุกประเทศได้รับผลกระทบในลักษณะนี้
ก็เลยอยากจะเป็นตัวของตัวเองอยากจะเป็นผู้กำหนดนโยบายของตัวเอง
อยากจะเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเองซึ่งมันเป็นเรื่องของโลกในอดีต